มีคนขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เร่ค่ะ

หรือตลาดเช้าหน้าศาลปู่ดำ
พอคนขายวูบไปคนก็มาช่วยซื้อแล้วโอนเงินให้กันเยอะเลยนะคะ
นายถนอมอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่หมดสติ
และคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าเสียชีวิตเลยนะคะ

โอ้โหคนเลยมาช่วยคือกะว่าจะได้ให้ทางครอบครัวได้เงินไปจัดงานศพอะไรแบบนี้ค่ะ

ผ่านเนี่ยเลขบัญชีที่ติดเอาไว้ที่แผง
คือพ่อค้าที่เดินเร่ขายลอตเตอรี่จากจังหวัดเลยด้วยกันก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้ลุงถนอมก็โทรมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าอาการแปลกเหมือนท้องร่วงท้องเสียอย่างนี้ค่ะ
ให้ช่วยพาไปหาหมอหน่อยอยากให้พากลับไปหาลูกที่จังหวัดเลยด้วย
แต่ไม่ทันได้พาไป ลุงถนอมแกมาเสียชีวิตซะก่อน
เบื้องต้นนะคะตำรวจสพเมืองพิศนุโลกและแพทย์เวร
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ผลการชนะสูตรของแพทย์ระบุว่าคุณลุงถนอมหัวใจวายเฉียบพลัน
ญาติก็รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย
และนำร่างไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะคะ
ถึงลอตเตอรี่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็มีฝันอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งกันสักครั้งหนึ่งค่ะ
ฝันแล้วก็คิดต่อเลยค่ะว่าจะเอาไปใช้อะไรดีนะซื้ออะไรดีนะ
กี่ใบก็เอานะ ใบเดียวหกล้านก็เอา ผู้หญิงคนหนึ่ง ค่ะ ก็เอาค่ะ